มาตามความคืบหน้านะคะในการจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมที่ไปยิงถล่มจุดตรวจรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลลำพญาจังหวัดยะลา
เช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสามฝ่ายนะคะกว่าสองร้อยนายค่ะ
เปิดปฏิบัติการตรวจค้นจับกลุ่มหมู่บ้านเป้าหมายรอยต่อจังหวัดยะลาปัตตานีเพื่อค้นหากลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุนี้นะคะ
ก็เป็นไปตามคำสั่งของพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ได้มีการตรวจสอบทั้งหมด สิบเก้า จุดค่ะ
นำโดยพลตรีคมกริตรัตนฉายาผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้
พลตำรวจรีจิรวัตรพยุงธรรมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
โดยเฉพาะโรงเรียนสอนตาดีกาที่อยู่ห่างจากจุดชรบลำพญาที่เกิดเหตุ หก กิโลเมตร
จับผู้ต้องสงสัยได้สิบสามคนนะคะเป็นการขยายผลสอบปากคำจากผู้ต้องสงสัยสองคนที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้
นำตัวไปสักถามที่กองร้อยวัดลำใหม่ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการร่วมติดตามคนร้าย
บางคนถูกจับตัวได้พร้อมกับผ้าพันแผลพร้อมกับคราบเลือดด้วยค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นการรวมตัวของกลุ่มนายอับดุลเลาะโตเตที่เคลื่อนไหวในอำเภอเมือง กาบัง ยะหา และบันนังสตาจังหวัดยะลา
ร่วมกันกับกลุ่มสามพี่น้องตระกูลหลำโซะที่เคลื่อนไหวในพื้นที่รอยต่อสี่อำเภอจังหวัดปัตตานีนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายค่ะทหารกองร้อยทหารพรานวัดลำใหม่ลงพื้นที่ไปตรวจค้นอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้ไปที่หมู่เจ็ด บ้านต้นหยีหมู่บ้านนี้มีสี่เป้าหมายนะคะ ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หกคนค่ะ ครับ
ก็นำตัวไปทำความเข้าใจขั้นตอนการควบคุมตัวและซักถามตามขั้นตอนของความมั่นคง
ซึ่งก็มีผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทนในการพูดคุยนะคะ ผู้ใหญ่ซันซูรี อับดุลลี
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่เคยเกิดเหตุอุกอาจแบบนี้
นี่ไม่ใช่วิถีมุสลิมนะคะยืนยันว่าถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นมุสลิมร้อยเปอร์
แต่คนไทยพุทธก็ไปมาหาสู่กันเหมือนกับเป็นพี่น้องกัน
ผู้ใหญ่บ้านก็ตัดเพาะเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวคนในหมู่บ้านหกคน
ปล่อยมาแล้วสองคนคือไม่ได้มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้า
ก็ที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีมาตลอด
คือหมู่บ้านนี้ผู้ใหญ่ยอมรับว่ามีประวัติของคนต้องสงสัยในการก่อเหตุอะไรต่าง
ก่อเหตุความไม่สงบเคยอยู่ในพื้นที่นี้แต่ผู้ใหญ่บอกว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะ
ครอบครัวผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวไปก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
เรื่องต้นก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมตัวลูกของเขาไป
กระบวนการทั้งขั้นตอนการซักถามคือไม่ได้กังวลอะไร
เพราะมั่นใจว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เขาก็รู้สึกเป็นห่วงในฐานะคนในครอบครัวค่ะ
ครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้เข้าไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบป้อมชรบที่ถูกยิงถล่มนะครับ
พบว่ามีร่องรอยกระสุนอยู่ตามต้นไม้ต้นกล้วยแล้วก็ผนังห้องน้ำเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
แล้วก็มี ร่องรอยกองเลือดของคนร้ายติดอยู่ที่ใต้ต้นมะนาวกับต้นกล้วยด้วยนะฮะในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายต้องถูกยิงด้วยกระสุนของเจ้าหน้าที่ตอนที่ยิงต่อสู้กันจนบาดเจ็บ
ซึ่งชุดพิสูจน์หลักฐานได้มาเก็บหลักฐานวัตถุพยานไปตั้งแต่เช้าวันที่หกพฤศจิกายนที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเล่าเหตุการณ์นะฮะเขาบอกว่าเขาน่าจะเป็นคนแรก ที่ตายด้วยซ้ำเพราะว่าอยู่ตรงจุดเกิดเหตุที่ยืนอยู่เลยนะฮะ
อยู่ตรงนั้นยืนอยู่ก่อนเกิดเหตุไม่ถึงสิบนาที เพราะว่าชรบที่อยู่ที่ป้อมให้เงินเข้าไปซื้อเบียร์หกสิบบาท

เสียงปืนยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลย ทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดแล้วเห็นไฟลุกเต็มไปหมดเลย เท่ากับว่าตัวเองรอดตายเพราะถูกใช้ไปซื้อเบียร์ด้วย เงินหกสิบบาท ค่ะ เขาให้เบียร์หกสิบบาทไปซื้อเหล้าเตือนกิน ยาสูบซองหนึ่ง อ๋อ ทักเข้ามาไอ้นี่ใช่ไหมคะ เออก็ทับเขาว่าเอาเบียร์เอาเบียร์ไปหกสิบบาทเองไป
สำหรับผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวนะครับจากการตรวจสอบแฟ้มประวัติคดีความมั่นคงพบว่าบางคนมีหมายจับแล้วก็มีหมายพรกซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้งนะครับ
โดยได้เน้นย้ำในการใช้หลักการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อหาความเชื่อมโยงกับพยานหลักฐานทั้งปืนปลอกกระสุนปืน
แล้วก็ผลเลือดของคนร้ายที่ถูกยิงบาดเจ็บด้วยนะครับ